ใช่ไหมคุณว่าเราจะไปไล่เรียงดูบ้านซุปตาดารานะ
หลายคนเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นดาราเนี่ยเงินมันเงินทองมันหาได้เยอะ
แล้วหาได้ทีละมากหาได้ง่ายมากกว่าคนอื่น
ฉันบอกไปเราไปส่องบ้านหรูของซุปตากัน
จะมีหลังไหนไล่กันไปถึงหลักร้อยล้านกันเลยค่ะ
เอาไปหลังแรกเลยคุณแม่
ตัวแม่คนนี้ ที่บ้านฉันขอใช้คำนี้

อันนี้ฉันพาไปเปิดคุ้มเจ้านางค่ะ
คุณอ้ำพัชราภาอุ้ยตายมีม้าว่ะ

เขาเพิ่งได้เลิกดีทำบุญขึ้นบ้านใหม่กันไปนะคุณ
คุณเอสุภาชัยผู้จัดการคู่บุญถึงกับอุทานว่า

อย่างนี้เรียกว่าคฤหาสเจ้าค่ะ

ซึ่งจากขนาดความมหือมาของพื้นที่นะคุณ

และการตกแต่งภายในที่มันฮารูฮารา
ตั้งแต่ราวบันไดไล่ไปจนถึงสระว่ายน้ำนะฮะ
ต้องบอกเลยว่ามูลค่ารวมแล้วเคาะมาเฉียดหนึ่งร้อยล้านบาทค่ะคุณอ้ำนะคะ
หลังต่อไปหลังนี้ก็ใช่ย่อยเหมือนกันค่ะ
สไตล์รีสอร์ทของครอบครัววัฒนศิลป์ก็แววมาเหมือนกัน
ว่าตอนนี้เนี่ยหมดงบไปประมาณห้าสิบล้านบาทแล้ว
มีทั้งสระว่ายน้ำขนาดใหญ่
แล้วก็บ้านแยกหลังกันแบบวิลล่า

ในอนาคตขึ้นมาพาภรรเมียภรรยาขึ้นมากลับบ้านนะ

ดิฉันคิดว่าเปิดเป็นโรงแรมให้เช่าพักผ่อนกันด้วย มีพื้นที่ส่วนกลางด้วยคุณกว้าง

แต่ว่างบตอนนี้ห้าสิบล้านแล้วนะคุณเห็นแบบนี้ดิฉันก็ขอยื่นใบสมัครเป็นลูกเขย
เป็นลูกสะพ้ายเป็นอะไรก็ได้ในบ้านนี้ที่จะรับนะจ๊ะ
ไปเที่ยวบ้านหน่อยก็ยังดี ค่ะ คุณ เออนะ จ๊ะ
ไปต่อกันที่บ้านหลังนี้เลยค่ะวิวดีระดับสิบล้านอัพเหมือนกันนะคะ
บ้านติดแม่น้ำของป๋อนัทธวุฒิค่ะบ้านนี้เขาเน้นงานนี้คุณ
เสริมสิริมงคลด้วยการปลูกต้นไม้ราคาแพงอย่างบอนไซขนาดยักษ์
คือต้นเล็กเนี่ยก็หลักแสนหลักหมื่นอะไรก็มีกันแล้วนะ
แต่เนี่ยต้นยักษ์ขนาดนี้ดิฉันไม่รู้จะเคาะราคาว่าเท่าไหร่ดีนะคะ
อกจากนี้ก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลางด้วยมีกว้างขวางสำหรับครอบครัวนะ
เพราะตอนนี้บ้านนี้ก็ลูกสองเข้าไปแล้วเนาะ
ให้ทั้งน้องภูแล้วก็น้องเผาได้วิ่งเล่นกันแบบเพลิดเพลิน
คือสาเหตุหลักที่ย้ายมาอยู่บ้านเนี่ยเพราะว่ามีพื้นที่ให้ลูกเนี่ยได้วิ่งเล่นนั่นเองนะคะ
ซื้อบ้านนี้ก็ยังไม่ไหวมีดราม่านะมีคนแอบจิกกันเล็กน้อยเวอร์ไปหรือเปล่า

แต่ทุกอย่างก็คือทำเพื่อครอบครัว
นี่ก็ตั้งอยู่ย่านราชพฤกษ์นะคะก็เป็นบ้านสไตล์คฤหาสอีกแล้ว
สระว่ายน้ำแบบส่วนตัวส่วนตัวนะคะ

เพื่อนแฟนเนี่ยก็สวยกันทุกคนนะฮะ
จัดปาร์ตี้ริมสระแบบฉ่ำชิล
แต่ที่เด็ดพอกันก็น่าจะเป็นบรรดารถหรูซุปเปอร์คาร์
จอดเรียงรายแบบเป็นพร็อพประดับบ้านไปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง
แล้วก็มีการาชนะคะให้รถหรูอยู่แบบสบาย
สบายเปิดแอร์กันไปนี้นะคะ

ดิฉันหุงข้าวเป็นถอดปลั๊กได้รับสมัครแม่บ้านไหมคะ
แต่ก็เอาเถอะเห็นบ้านหลังใหญ่แบบนี้นะคะก็อย่าไปอิจฉาเลย
เพราะว่าทำงานมันหนักมากนะคะอดหลับอดนอน
ถ่ายละครตอนกลางคืนอีกไม่ได้หลับไม่ได้นอน
อันนี้ก็เป็นผลพวงของการที่เขาขยันทำงานแล้วกันเนาะ
ไซส์เท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าขอให้คนในครอบครัวเนี่ยรักกันแค่นี้
ฉันก็แฮปปี้แล้ว ค่ะ ออยมา ลอกสอยอีกแล้วนะคะ